กันที่อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะคะ

แล้วก็ลุ้นเหลือเกินว่าอยากจะให้กลับมารวมตัวกันเหมือนเดิม
เพราะว่าคนนี้เป็นน้องเล็กเหมือนกันนะนะคะ

ก็ยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมาทั้งขันเงินแล้วก็พี่เวย์

แต่เชื่อว่าพอพี่ทุกคนได้เคลียร์
ได้คุยกันแล้วก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นเรื่อยค่ะ

ปกติแล้วผมตอนนี้มันกำลังไปในทางที่ดีมาก

ผมเชื่อว่ามันจะดีกว่าที่เคยเป็นมาซะด้วย

ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นมันก็เลยดาวแล้วอีกคนนึงรู้สึกเอ๊ะฉันก็ทำพลาดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
คนนึงก็เอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง
คือมันเกิดด้วยความผิดพลาดที่ไม่ได้มีใครตั้งใจมันเลยรู้สึกแย่
ผมเห็นหลายครอบครัวเวลาทะเลาะกันเขาก็จะกลับมาดีกันนะ
พี่เขาอยู่ก็ปีนี้ก็เข้ายี่สิบปีแล้ว

เป็นแค่บททดสอบหนึ่งของครอบครัวของการเวลาที่มันเดินทางกันมา